คุณผู้ชมมาดูเรื่องร้อนในวงการ ผ้าเหลืองกันหน่อยนะคะ ครับ อืม
ความคืบหน้าในการติดตามจับกลุ่มตัวพระพรมเมธีอดีต
ผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดสัมพันธวงศ์ตอนนี้
ก็มีความคืบหน้าลงหน้าหนึ่งหนังสือพิมพ์ด้วย

จ่อออกหมายจับสองศรีกาสาวพาพรมเมธีหนี
ข้ามแดนไปกบดานในฝั่งลาว
พบตรนำทีมล่าถึงนครพนมเองนะครับ
แล้วก็ยึดรถตู้อาผะจอดทิ้งไว้ในวัดป่า
ส่วนสมภารโผล่ปฏิเสธไม่รู้ไม่เห็น
สมภารก็คือเจ้าอาวาสของวัดป่าแห่งนั้น
ใช่ค่ะตอนนี้เนี่ยนะคะก็พบว่ามีข้อมูลว่าหลบหนีไปที่สปลาวแล้ว
โดยมีศรีกาเป็นผู้ที่ดูแลในการเดินทางไปที่ต่างประเทศ
ไปที่เพื่อนบ้านเนี่ยนะคะ โดยพลตำรวจเอกจากทิพย์ชัยจินดาผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ ลงพื้นที่ไปที่นครพนม แล้วก็สั่งระดมกำลังตำรวจกองปราบปราม ชุดสืบสวนตำรวจภูธรภาคสี่ตำรวจภูธรจังหวัดนครพนม ปูพรมค้นหาติดตามจับกุมอดีตพระพรหมเมธีหรือจำนงเอี่ยมอินทรา ครับ
ผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดสัมพันธวงศารามวรวิหาร

หมายจับในความผิดฐานสนับสนุนเจ้าพนักงานยักยอกทรัพย์
และปฏิบัติหรือละเว้นการปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบ

โดยเมื่อวานนี้ ตำรวจก็เข้าตรวจสอบรถโตโยต้าอัลพาร์ดสีบรอนเงิน ครับ

ติดป้ายวงกลมเสียภาษีกรมการขนส่งทางบกปี สองพัน
ระบุหมายเลขทะเบียน สาม กไก่พศแปดหกเจ็ดสอง กรุงเทพมหานคร
จอดทิ้งไว้ใกล้กับกุฏิเจ้าอาวาสวัดป่าสุคลทรักษ์
บ้านค่ายเสรีตำบลนางามอำเภอเรนูนครจังหวัดนครพนม
ตำรวจก็คาดว่านี่จะเป็นภาษณะที่พาพระพรมเมธีหลบหนี
คือจากการพบเบาะแสของชุดสืบสวนเนี่ย

บอกว่าพบว่าเมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ พฤษภาคม
จำกันได้ไหมฮะ วันที่มีปฏิบัติการเลย
วันที่เขาเรียกว่าโอ้โหคดีพระ
เป็นวันที่ตำรวจกองปราบเปิดปฏิบัติการ
จับกลุ่มพระเถระชั้นผู้ใหญ่นั้นนะครับ
อดีตพระพรมเมธีรับกิจนิมนต์ที่จังหวัดพิศนุโลก
เมื่อเจ้าตัวทราบข่าวว่าตำรวจเปิดปฏิบัติการ

จากเดิมที่เดินทางกลับวัดสัมพันธวงศ์
กลายเป็นว่าต้องเดินทางหลบหนีไปที่วัดป่าสุคลธรักษ์
ที่อำเภอเรนูนครจังหวัดนครพนมทันที
โดยขึ้นรถตู้ที่มีโยมอุปถายิกา

พร้อมคนขับรถเดินทางไปด้วย

จากนั้นโยมอุปถายิกาบรายนี้จึงติดต่อ

ซึ่งเป็นลูกศิษย์ลูกหาของอดีตพระพรมเมธีเช่นกัน
ที่เมืองท่าแขกแขวงคำม่วงสปลาว

ข้ามลำน้ำโขงไปยังสปลาวทันที

ก็เลยต้องตามมาตรวจที่วัดป่าแห่งนี้
เพื่อที่จะมาพบแล้วก็มาตรวจสอบรถอัลพาร์ทคันนี้นะครับ
ใช่เพราะว่าตอนที่หลบหนีไปก็คือคืนยี่สิบสี่นั่นแหละ
เวลา ยี่สิบเอ็ดนาฬิกายี่สิบห้านาที
มีการประสานกันนะคะระหว่างยมอุปถายิกา
คราวนี้ที่ว่ามาตรวจที่วัดป่าสุคลทรักษ
ก็มาหาพระอธิการพรเทพจักรวโร

บอกว่ามีรถตู้มาจอดทิ้งไว้ในวัด
ก็คือวันนั้นเป็นวันที่มีการจัดงานวันวิสาขบูชา

เขาบอกว่ามาตั้งแต่เช้าเลยหกโมงเช้า

ว่าเป็นรถใครมาจากไหนในรถมีใครบ้าง
แต่ทราบว่ามีผู้ชายคนหนึ่งมาขอฝากรถตู้คันนี้ไว้กับพระเอาไว้เท่านั้น

ตำรวจมาขอตรวจค้นรถ
เจ้าอาวาสเองก็ให้ความร่วมมือแล้วก็ให้ข้อมูลไปหมดเลยนะคะ
ตำรวจเองก็ยึดรถไปโดยไม่ได้แจ้งว่าจะต้องถูกดำเนินคดีแต่อย่างใด
นี่ก็เป็นทางฝากฝั่งของเจ้าอาวาสวัดให้ข้อมูลมา
คือเจ้าอาวาสวัดบอกว่าไม่เคยรู้จักกับอดีตพระพรมเมธีเลยนะฮะ
แล้วก็ไม่รู้ว่ากลุ่มที่นำรถมาฝากมีใครบ้างและจะไปไหนต่อ
แต่การนำมาฝากตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเก้า พฤษภาคมที่ผ่านมา
จนกระทั่งถึงเมื่อวานในการตรวจค้นเนี่ย
ก็นี่แหละครับเจ้าอาวาสวัดป่าก็ยังสงสัยอยู่เลย
ค่ะทีนี้คุณผู้ชมคะนอกจากเรื่องของอดีตพระพรมเมธี
แล้วมาดูอดีตพระพรหมสิต
ที่ตอนนี้ถูกคุมขังอยู่ในเรือนจำพิเศษกรุงเทพมหานคร
คือทีมข่าวก็ไปสอบถามนายกริจกระแสทิพย์ผบเรือนจำพิเศษกรุงเทพมหานคร
ก็บอกนะคะบอกว่าหลังจากที่ได้รับตัวอดีตพระเมธีสุทธิการ
หรือว่าอดีตพระสังคม อันนี้พูดถึงอดีตพระเมธีก่อนนะ ครับ
บอกว่าอดีตพระเมธีสุธิกรมีอาการเครียดน้อยกว่าพระรูปอื่นที่เข้ามาก่อนหน้านี้
แล้วก็คิดว่าน่าจะเตรียมใจมาแล้วเมื่อมาถึงเนี่ยก็เข้าพิธีรับตัวผู้ต้องขังใหม่
ตรวจร่างกายทำประวัติเบื้องต้นไม่พบโรคประจำตัว
แล้วก็ไปอยู่แดนแรกรับร่วมกับอดีตเจ้าอาวาสวัดสะเกด
ส่วนอดีตเจ้าอาวาสวัดสะเกดนะฮะอดีตเจ้าอาวาสวัดสะเกดหรืออดีตพระพรหมสิทธิ์
ก็ตอนนี้ถือว่าคลายความกังวลลงแล้วโดยรวมถือว่ามีความเครียดน้อยลง
และยังคงมีโรคประจำตัวก็คือโรคกล้ามเนื้ออ่อนแรงแล้วก็โรคภูมิแพ้นะครับ
อกจากนี้ยังพบว่ามีอาการท้องเสียตั้งแต่ก่อนถูกส่งตัวมายังเรือนจำ

ซึ่งก็ได้ย้ายอดีตพระพรหมสิตจากแดนแรกรับไปยังแดนสามแล้ว
โดยจัดให้อยู่ร่วมแดนกับอดีตพระลูกวัดสะเกดซึ่งถูก
ตัวมายังเรือนจำก่อนหน้านี้นะฮะเพื่อให้ผู้ต้องขังอดีตพระเนี่ยได้ช่วยกันดูแลกันเองด้วย ใช่ค่ะพระหกรูปที่เข้ามาเรือนจำพิเศษกรุงเทพอาทิตย์ที่แล้ว
ก็แยกไปในแดนสามแดนสี่และแดนหกตอนนี้ปรับตัวได้แล้ว
ส่วนเรื่องของกรณีนายสุวิทย์ทองประเสริฐหรืออดีตพระพุทธอิสระเนี่ยนะคะ
ก็ยังคงปวดหลังจากอาการหมอนรองกระดูกทับเส้นประสาท
ต้องมีคนประคองและนั่งรถเข็นในบางครั้ง
รวมทั้งต้องทำกายภาพบำบัดละหนึ่งวันละหนึ่งชั่วโมง
เพื่อบรรเทาอาการตามที่แพทย์ทันทสถานโรงพยาบาลราชธรรมแนะนำด้วยนะคะ
ซึ่งก็เป็นข้อมูลจากพันตำรวจเอกนรัตน์ เสวตนันท์อธิบดีกรมราชทัณฑ์
ก็คือยังคงมีปัญหาสุขภาพล่ะค่ะ
อาจจะเคลื่อนไหวไม่สะดวกหน่อยนะคะ
แต่ว่าน่าจะมีอาการดีขึ้นเป็นลำดับ
แต่ถ้าไม่ดีขึ้นก็อาจจะต้องส่งตัวมา

อันนี้เป็นข้อมูลจากทางกรมราชธรรม

ในการที่จะจับกลุ่มตัว
ผู้ต้องหาที่ถูกออกหมายจับหนึ่งคน

อดีตพระพรมเมธีที่ยังคงหลบหนีอยู่
แล้วก็เชื่อว่ามีศรีกาสองคน ซึ่งจากข้อมูลจากรายงานออกมาเรื่องของศรีกาเนี่ยนะฮะเพราะว่าศรีกาคนหนึ่งที่เป็นชาวไทยเนี่ยบอกว่าเป็นนักเล่นหุ้นเป็นเศรษฐีนี
ปัจจุบันถือหุ้นในบริษัทมหาชนขนาดใหญ่หลายแห่ง

ดำเนินธุรกิจเกี่ยวกับเหมืองแร่นะครับ

พร้อมหญิงชาวลาวเดินทางออกจากไทย
ด่านชายแดนจุดตรวจสะพานมิตรภาพแห่งที่๓

ตั้งแต่ช่วงเวลา ยี่สิบเอ็ดนาฬิกายี่สิบห้านาที
ของวันที่ ยี่สิบสี่ พฤษภาคม
ซึ่งเป็นวันที่มีการเปิดปฏิบัติการ
จับกลุ่มพระเถระชั้นผู้ใหญ่นั่นแหละครับ

ว่าจะอยู่จุดไหนของประเทศลาวนะครับ
ตอนนี้มีความร่วมมือกับทางการลาวแล้ว

จะทำงานร่วมกันในการตามตัวอดีตพระพรมเมธีนะครับ
ส่วนเรื่องของการประชุม

ใช่ค่ะก็เพื่อที่จะตามเรื่องของแนวทาง

ก็คือพร้อมที่จะลงพื้นที่ในการปฏิบัติงานทันที
ก็คือด้านของพลตำรวจตรีสุธินทรัพย์พ่วงนั่นเองนะคะ